เอาละครับพาคุณผู้ชมไปเที่ยวดูความสดใสกันบ้างดีกว่า
ที่บ้านคุณสุภาษาลาคุณ เตรียมโทร

พาไปจุดถ่ายรูปจุดนี้อย่างคุณสุภาษารากำลังเล็งอยู่
เวลาถ่ายกับอุโมงต้นไม้ต้องถ่ายมุมไหนคุณ
ต้องหันดิฉันมาฝั่งนี้

ใช่ไม่เห็นแล้วจะไปทำไม

สวยจริงงั้นพาไปดูกันเลยดีกว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะครับ
โอ้ย งามเป็นตะไปทะเนาะเป็นตะไทยหูบงามเนาะหมองนี่เนาะ เอ้ย เออ เฮ้ย
สวยกันทุกคนจริงเลยนะฮะสาวอุบลเนี่ยนะครับ

คุณกล้องเกือบล้นโทรศัพท์เกือบล้นนะลูกนะ

ก็อุโมงต้นไม้ที่สวยแบบนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยฝีมือคน
แต่ต้องเป็นฝีมือของธรรมชาติอยู่แล้วคุณถูกต้องไหมครับ
ระยะทางยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร

ทำให้กลุ่มวัยรุ่นและนักท่องเที่ยวที่งามอีหลีงามคัก

ครับเดินทางไปชมแล้วก็พักผ่อนมากยิ่งขึ้นในสถานที่แห่งนี้นะครับ
ที่แห่งนี้อยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านทุ่งไสงามตำบลเมืองเดช
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีไกลบ้านคุณไหม

คนละอำเภอใช่ไหม อืมนะครับชาวบ้านได้ปลูกต้นเสียวสองฝั่งถนน ที่จะมุ่งหน้าไปที่วัดป่าไทรงาม ใช่ค่ะ ค่ะ
รวมแล้วทั้งสิ้นปลูกมาประมาณ สิบห้า ปี
ต้นเสียวเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งมีลำต้นสูงประมาณสิบเมตร

โดยยอดของต้นเสียวทั้งสองฝั่งถนนเขาเอ็นมาบรรจบกันคุณ
กลายเป็นซุ้มนะฮะกลายเป็นอุโมงแบบนี้นะครับ
มีความสวยงามแบบนี้สร้างความร่มรื่นให้กับผู้สัญจรไปมา
ใช้ถนนเส้นนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
แล้วก็เป็นนามิเมืองไทยที่อุบลราชธานี
นามิเลยเหรอ นะฮะ

เขาก็เคี้ยวขจีไงคุณต้นเสียวก็เคี้ยวขจีเหมือนกัน
ทำให้บรรยากาศร่มรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใครผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น
ไปนั่งพักผ่อนกันแบบนี้แล้วก็ไปถ่ายเซลฟี่
ถ่ายภาพที่สวยงามมาอวดกันนะครับ
มีบางคนก็เดินเล่นชิวนะสบายดีนะคะ
วยดีที่จังหวัดที่อำเภอเดชอุดม
จังหวัดอุบลราชธานี ครับอากาศดีนะฮะ